แต่เรื่องแรกเลยคนนี้ไม่คุยไม่พูดถึงไม่ได้เลยตอนนี้

คุณผู้ชมต้องบอกว่ารักสิบสามปีมันพังลงไปแล้ว

หรือว่าแคทวงแบงค์ที่พี่เปิ้ลพูดนี่แหละแล้วก็
คุณนินิวกริตติยานั่นเองคุณผู้ชม

แต่ล่าสุดนี้นะคะต้องบอกว่า
แบงค์เขาออกมาเปิดใจถึงเรื่องราว

เป็นเพราะว่าปัญหาเรื้อรังมานานค่ะ
แต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะอธิบายรายละเอียด
รวมไปถึงมุมมองของการใช้ชีวิตของทั้งคู่ที่ไม่ตรงกัน
อีกทั้งงานของฝ่ายหญิงเนี่ยส่วนใหญ่เขาอยู่นู่นเกาหลีคุณ
บินไปบินมาอยู่แล้วแบงค์เองก็งานยุ่งเหมือนกันนะฮะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะแบงค์เองบอกว่าสภาพจิตใจของทั้งคู่ตอนนี้
มันไม่พร้อมจริงมันยังไม่กลับมาดีได้เหมือนเดิม
แม้ว่าตอนนี้คือเลิกกันมาพักใหญ่แล้ว

แต่คุณผู้ชมต้องฟังก่อนเขารักกันมาสิบสามปี
เลิกกันสี่เดือนน้อยมากนะในการ

ยืนยันด้วยว่าการเลิกกันครั้งนี้เป็นการตัดสินใจ

ว่าเราไปต่อกันไม่ได้เลิกกันดีกว่า
จากกันด้วยดีค่ะแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องมือที่สามค่ะ

ผมว่าบางที คือคนส่งความรักมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเนอะ
ผมกับนิวเองตอนนี้ก็พัง
ก็ข้างในเขาก็พังเหมือนกัน
ก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรแบบอย่างที่แว่นดำมันบอกหรอก

ผมก็มีความผิดพลาดเยอะกว่าเขา
ผมรู้สึกว่าเมื่องานเยอะขนาดนี้
แล้วก็เขาเองก็มีงานเยอะด้วยเนี่ย
แล้วปัญหามันก็แน่นอนลิ้นกับฟันมันก็ต้องมี
เราลองดูซิว่าเราถอยเข้ามาคนละก้าวเนี่ย
มันจะทำให้เรารู้ตัวเองมากขึ้นหรือเปล่า

เพราะมันมีความสุขมากกว่าความทุกข์

ฉะนั้นการอยู่คนเดียวมันคืออะไร

แบงค์เองบอกว่าได้มีการแต่งเพลงเอาไว้ให้คุณนินิวด้วย
แต่ว่าคือถ้าจะเอามาร้องตอนนี้
ฟิลมันแบบมันเจ็บจนเกินจะพูดออกมา

แบงค์บอกว่าขอเวลาทำใจอีกสักระยะหนึ่งด้วยพี่เปิ้ล โอ้โห
เราก็จะมาโทนดำคือไว้อะไรให้กับความรักของพี่แคทของเรา
ยิ่งใหญ่ขนาดกับเราขนาดนั้นเลยเหรอคะ

คนคบกันมานานขนาดนี้ดีนะที่เขาไม่แต่งงานกัน
ถ้าแต่งงานกลายเป็นหย่า หย่าร้างหย่าร้าง
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคบกันก่อนดูใจกันก่อน
ถ้าไม่ใช่แยกย้ายกันไปอย่างที่แบงค์เขาบอกถูกป่ะ
ส่วนนี้นิวเนี่ยก็ไปทำใจที่เกาหลีหรืออะไรยังไง
เดี๋ยวรอเขากลับมาเดี๋ยวเราก็อาจจะได้ไปรู้กันนะ
ว่า เฮ้ยจริง ๆ แล้วเขารู้สึกกันยังไงอะไรยังไง ค่ะ ใช่
แล้วจากกันด้วยดีแล้วเออแยกย้ายกันไปแล้วให้มัน ไปแล้วดีนะ

แต่เท่าที่ฟังเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปแหละว่าเขาจากกันด้วยดี
หันหน้าคุยกันแล้วว่าโอเคไปกันไม่ไหวเนอะ

เช็ดน้ำตา แล้วมองกัน ว่างอยู่นะฮะ

นางยังไม่ได้แปลงเพศไง ไป

สงสัยมานานแล้วว่าผู้หญิงผู้ชาย

พี่เปิ้ลเปิดประเด็นแบบนี้เขายิ่งสงสัยมานะ

เออ ฟังจากเสียงก็ได้ไม่ต้อง หรอก เออเอา ไม่เอา ไม่เอาด้วยสอรี่อา จริงๆนะ โอ้แต่เสียงแอปได้เหมือนผู้หญิงดีเนอะ เออเรา เราอ่านข่าวไหม